ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอากลางเมืองพิสุนุโลกกันหน่อยนะครับ
เจ้าของร้านเสริมสวยนะฮะอายุก็เยอะแล้ว
อยู่ในบ้านในร้านคนเดียวถูกคนร้ายเข้าไปฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็หลบหนีไป
ตอนนี้ยังตามจับกลุ่มตัวไม่ได้นะครับ
ช่อทิพย์นะฮะตั้งอยู่ถนนเอกาทศรสตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลก
ไปพบศพผู้เสียชีวิตคือนางบัญญัติกันทองอายุเจ็ดสิบสี่ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
จุดที่พบศพเนี่ยคือห้องน้ำบริเวณชั้นล่างนะครับ
ด้านหลังร้านลักษณะนอนหงายจมกองเลือดอยู่แล้วก็ศีรษะเนี่ยพาดอยู่กับขอบประตู
มีแผลจากของมีคมบาดที่คอนะฮะตามภาพกราฟิกที่ทำให้เลยนะครับ
ก็เป็นแผลชะกันขนาดใหญ่ยาวมากสักประมาณสิบห้าเซนติเมตร
ทรัพย์สินของผู้ตายสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทสร้อยข้อมือห้าสิบสตางค์แล้วก็แหวนทองคำอีกหนึ่งวง
ทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยหายไปนะครับ
นางมณัฐกันทองชูโชธอายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นลูกสะพ้ายนะแล้วก็เป็นคนไปพบศพ
คนแรกบอกว่าพอไปถึงร้านเนี่ยเห็นเห็นขาแม่สามีไปนอนอยู่ในห้องน้ำ
ตอนแรกก็นึกว่าแม่เป็นลมสลบไปศีรษะฟาดกระแทกขอบประตูแล้วก็เป็นลมไป
อะไรแบบนี้นึกว่าหน้ามืดนะครับแล้วสักพักหนึ่งเอ๊ะมีเลือดไหล
ตกใจก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยไปนะกู้ภัยก็รับตัวส่งโรงพยาบาล
พอกู้ภัยมาถึงก็แจ้งบอกว่าอ้าวจริงแล้วแม่คุณเสียชีวิตแล้วนะ
ทางด้าน นายเพชรนะเขาบอกว่าคนนี้เขาเปิดร้านซ่อมรองเท้า
อยู่ข้างบ้านของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า

มีรถจักรยานยนต์สีแดงไปจอดอยู่หน้าร้าน

แล้วก็เห็นผู้หญิงรูปร่างทุ่มถวม
อายุสักสามสิบปีลักษณะคล้ายธอม
เดินเข้าออกร้านแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป

คนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นใช่หรือไม่
จนผ่านไปถึงสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะฮะ
สะพ้ายถึงมาเจอว่ามีการเกิดเหตุขึ้น

ผู้บังคับการตำรวจสพเมืองพิสุนโลก

ได้ส่งทีมสืบสวนลงพื้นที่ไปแล้ว

ตามคำให้การของเพื่อนที่อยู่ข้างบ้าน

ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป

การทะเลาะวิวาสต่างนานานะฮะ
ซึ่งคาดว่าจะได้ตัวผู้ที่ก่อเหตุเร็วนี้นะครับ